ในวันนี้นะครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีการจับจัดพิธีทำบุญตักบาตร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสบำเพ็ญกุศลสัตมวาน เจ็ด วันครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาตินำโดยนายพรเพชรวิชิตชนชัย ประธานสนช.
ได้จัดพิธีทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้งพระพิสุสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสงานบำเพ็ญกุศลสัตมวาน เจ็ด วัน
บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา สอง
โดยมีร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
และสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนรัศดร

พร้อมตั้งจิตอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เช่นเดียวกับคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชได้จัดพิธีน้อมกล้าวน้อมกระหม่อม
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
โดยประธานปปชยืนยันว่าจะน้อมนำพระบรมราโชวาท
เกี่ยวกับความซื่อสัตว์สุจริตและการส่งเสริมคนดี
ให้ขึ้นมาปกครองบ้านเมืองมาเป็นแนวทางปฏิบัติ
และได้เตรียมขับเคลื่อนการทำงานปี สองพันห้าร้อย
โดยจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ตามยุทธศาสตร์ชาติของปปชที่จะทำให้ประเทศไทยใสสะอาด